กันต่อนะคะแต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปฏิหาร
เพราะว่าคนขับเนี่ยนะคะสวนทางกับสภาพรถ
รถคันนี้พังหลังคายุบไปหมดเลย
และที่สำคัญพลิกคว่ำอยู่ในร่องน้ำข้างทางด้วย
คอมาก็เลยรอดตายหุดหวิดและตกน้ำแบบนี้ค่ะ

นี่คือสภาพรถเก๋งเสียหลักตกลงไปที่คลองชลประทานบริเวณถนนทางหลวงชนบทวัดไผ่ล้อมมุ่งหน้าสะพานผงเพง
ในอำเภอบางชะนีจังหวัดพระนครศรีตำบลบางชะนีอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่สมาคมอายุทยารวมใจหน่วยกู้ภัยอยุธยาเขารีบเข้าไปตรวจสอบ
กระจกแตกหลังคายุบเสียหายทั้งคันเลยนะคะ
สอบถามนายวิเชษภวงลาบุตรอายุ สามสิบสอง ปีเป็นคนขับรถเนี่ยที่ประสบอุบัติเหตุ
เป็นชาวบ้านตำบลบางกระเจ้าในอำเภอเมืองสมุทรสาคร
เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองขับรถจากตัวเมืองอายุทยา
จะไปทำธุระที่อำเภอป่าโมก
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสวนเลนกันสองเลนสวนกันแบบนี้นะคะ
วิ่งรถตามหลังรถบรรทุกสิบล้อไปเรื่อยๆและกำลังจะแซงขึ้นด้านขวา
แต่ทีนี้รถสิบล้อเบียงเข้าด้านขวาเหมือนกันพอดีเลย
ทำให้แซงไม่พ้นหักหลบเข้าด้านซ้ายอีกทีหนึ่ง
และทีนี้รถเสียหลักหมุนเคว้งค่ะแล้วก็ตกลงไปที่ร่องน้ำข้างทาง
เป็นคลอง เป็นคลองชลประทานนะคะและรถก็พลิกคว่ำด้วย
ก่อนเกิดเหตุกระจกรถปิดหมดทุกบานค่ะ
แต่ไม่ทราบเหตุใดกระจกฝั่งคนขับได้ลดลงขณะที่รถจมน้ำ
เขาจึงบอกว่าเป็นปฏิหารหลวงพ่อช่วยไว้
เพราะว่าปกติถ้ารถตกน้ำแล้วไฟฟ้าจะดับกระจกที่เป็นกระจกเป็นออโต้

มันจะกดไม่ลงแล้ว แต่เขาบอกเนี่ยกระจกลดลงเองในขณะที่จมน้ำครับอา
ก็เลยรีบช่วยเหลือตัวเองก่อนเบื้องต้นก็คือมุดออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย
เหตุการณ์นี้นะคะคนขับรถเขาเชื่อว่าเป็นเพราะบุญบารมีที่ห้อยห้อยพระมานะคะ
เป็นเหรียญพระพุทธโสธรรุ่นนานาชาติรุ่นแรกปีสามเจ็ดของวัดโสธรวรารามวรวิหาร
บูชาติดตัวอยู่ตลอดเวลาเป็นการแสดงปาฏิหาริย์ให้ปลอดภัยค่ะ
อกจากนี้บอกอีกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวคิดว่าตัวเองขับรถด้วยความประมาทด้วยแหละ
จึงไม่ทันระวังและเกิดอุบัติเหตุขึ้นซึ่งต่อไปจะขับรถระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะครับ